บางอินค่ะเขาไปร่วมงานบุญประเพณีปล่อยเรือลอยทุกข์
สืบสารประเพณีโบราณจังหวัดตราดจ้า
แต่ละที่เขาก็มีการทำบุญสะดอกเคราะห์สืบชะตาแตกต่างกันออกไปนะ

ไปที่นี่จังหวัดตราดเนี่ยนะชาวบ้านกว่าสามร้อยคน
ร่วมงานสืบสารประเพณีปล่อยเรือลอยทุกข์
ส่งท้ายสงกรานเหมือนเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ในงานนี้นะคะชาวบ้านมาร่วมกันทำบุญตักบาทพระพิสุสงฆ์
จำนวนเก้ารูปแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์กันก่อน
หลังจากนั้นก็จะร่วมกันนำอาหารข้าวอาหารหวาน
น้ำดื่มดอกไม้ทูบเทียนและเศษเงินค่ะ
ใส่ลงในเรือไม้ขนาดเล็กที่เขาช่วยกันสร้างขึ้นมา
สำหรับคนในหมู่บ้านนะคะก่อนที่จะมีการนำเรือเนี้ยค่ะ
แห่แล้วก็ปล่อยลอยลงในลำคลองแล้วลอยลงทะเลไปเลยค่ะ

เฮเฮเฮ
ใช่ชาวบ้านเขามีความเชื่อแบบนี้ว่า
การที่ปล่อยเรือเนี่ยลอยล่องออกทะเลไปเนี่ยนะคะ
เป็นการแบบว่าลอยความทุกข์ลอยสิ่งอัปมงคลสิ่งเลวร้ายนะ

และการที่ใส่สิ่งของลงเรือแล้วลอยทุกข์กลางทะเลเนี่ย
เขาเชื่อว่าเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทะเลด้วย
ก็เลยมีการร่วมกันจัดเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นประจำ
ทุกปีแบบนี้นี่เห็นไหมไม่ได้เรือเล็กมากนะ
เรือแบบขนาดแบบปานกลางอะแต่คนคนนั่งไม่ได้นะ
คนได้นิดนึงอะเอาจริงคือมันเป็นเรือที่เขาประกอบขึ้นมา
สำหรับคนในหมู่บ้านแต่ว่าเรือที่เรือที่เขานั่งอะค่ะมันเป็นเรือจริง
แต่เรือที่ประกอบเขาซ้อนไปบนเรือเพื่อจะเอาเรือใส่ของไปปล่อย
และก็มีการนี่จุดประทัดลุ้นจุดหมายปลายประทัด
กันแบบนี้ ไปซะ แล้ว ไปเร็วเหมือนลอยทะเล เอา ไปแล้วเหรอ เอา ไปแล้วเหรอ แวบเดียวเอง
ไวจังเลยอะ ค่ะมาใหม่มาใหม่ตั้งใจดู
ตั้งใจดูหนึ่งสองสาม บะ โบ๊ะ นี่
คือประทัดปลายประทัดของจริงเนี่ยที่ได้รับการ จุดแล้วเนี่ย ค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้จะมีเขม่าวดำอย่าง

ถูกแต่ถ้าบางที่ที่ เราเห็นออกมาแล้วถ้ามันยังครบสวยงามแล้วก็ ค่ะ
นั่นคือปลายประทัดที่ถูกควักถูกล้วงออกมาจากในกล่อง

แล้วแต่วิธีถ้าเกิดรีบหน่อยก็ควักออกมาก็ได้